ไหนมาไหนก็ระวังภัยร้านค้าของท่านเวลาไม่มีคนอยู่
บ้านของท่านเวลาไม่มีคนอยู่ด้วยนะฮะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหโจรรายนี้มาเหมาทีเดียว

เนี่ยมาเดินเข้ามาในตลาดที่เขาปิดอยู่
แล้วก็มารื้อค้นสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าไป
กี่เจ้ารู้ไหมคุณ วันหนึ่งโอ้โหเอาไปสี่ห้าเจ้า กี่เจ้าคะ

เอาดีกว่าเดี๋ยวไปเลือกใหม่เดี๋ยวเผื่อมีอื่นอีกนะครับ
คนร้ายอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะฮะ
ใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวนะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นเลยกางเกงยีนสีดำเนี่ย

เปิดค้นหาตามแผงค้าของพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดสดภูนทรัพย์อำเภอห้วยราช

ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลางให้หน่อยช่วยจับโจรให้หน่อย

เราไปคุยกับเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า

แผงเสื้อแผงผ้าเต็มไปหมดเลย
แล้วก็คิดว่าตลาดมีกล้องวงจรปิดไง

ตอนแรกก็โอ้ไม่คิดว่าจะมีขโมยขโจรนะ

แต่ทีนี้ร้านของคุณป้าถูกโจรเข้ามางัดร้าน

สินค้าที่เอาไปนะมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท
ถามป้าป้าขายได้วันละเท่าไหร่เนี่ย
โจรเอาไปพันหนึ่งแล้วป้าบอกโอ้โห

วันหนึ่งได้สี่สิบบาทเอง ฟังเสียงป้าหน่อยครับโอ้ย
ก็มีกางเกงยีนสองตัวค่ะ
แล้วก็เสื้อเสื้อยืดสี่ตัวค่ะ

ก็เยอะอยู่ค่ะก็เศรษฐกิจอย่างนี้ก็เยอะอยู่ เงินพันหนึ่งก็หายากวันหนึ่งเมื่อวานยายหลานขาย

ถึง ไม่ถึงเมื่อวานขายได้สี่สิบบาท
ทั้งวันใช่
คุณแม่ค้าบอกขายกางเกงในได้สองตัวเอง
แต่เวลามันเอาไปมันเอาไปเป็นพันนะคุณ
ส่วนร้านขายเครื่องปรุงรสบอกว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้
ค้าขายก็ลำบากที่เกิดขึ้นแบบนี้แม่เสียใจจริง
โจรร้ายมาซ้ำเติมนะฮะเอาภาพกล้องวงจรปิด
แจ้งความกับตำรวจสพห้วยราช
ตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมแล้ว
ถึงตอนนี้เงียบกริ๊บยังไร้วี่แววอยู่เลย

ฮะ รู้สึกไม่ปลอดภัย ตั้งแต่ขายมา
ไม่เคยหาย จ้ะไม่เคยไม่เคยมีไม่เคยมีของหายจ้ะ คือความเดี๋ยวไว้วางใจในตลาดเนาะวางไว้อะ
ปลอดภัยรู้สึกไม่ดีอะคือแบบว่าเราก็ทำมาหากินมันลำบากอยู่แล้วเนาะมาทำแบบนี้เราก็อาจจะแย่นิดนึงเนาะ
โอ้ยคุณโจรช่วยเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าหน่อย
คุณมาเดินวนรอบตามแผงตามตลาดแบบนี้
คุณเข้าตั้งหลายร้านนะสายมุดจริง

เดี๋ยวเราเป็นสื่อให้ในการตามทางตำรวจด้วยนะครับ